ดูกันที่อีสานก่อนที่จังหวัดมหาศาลคามนะฮะ
ก็คึกคักตั้งแต่เช้าทีเดียวคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศของชาวไทยเชื้อสายจีน
รวมไปถึงชาวไทยอีสานเข้าไปร่วมขบวนแห่เทศกาลกินเจมหาสารคาม
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ไปถือศิลป์กินผักกันหน่อยนะครับ
โดยขบวนแห่อันเชิญเจ้าแม่กวนอิมจำลองรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
พร้อมทั้งโชว์สิงโตมังกรแล้วก็ม้าทรงทั้งผู้ชายผู้หญิง
เคลื่อนไปตามถนนย่านใจกลางชุมชน
มีการตีกรองจุดประทัดตลอดทางนะครับแล้วก็ไปแวะที่หน้าโรงแรมตักศิลา
ระหว่างการแสดงมีการเคลื่อนขบวนก็จะมีการประกาศเชิญชวนให้ประชาชนนั้นไปร่วมถือศีลกินเจด้วยครับ
ส่วนที่ศาลเจ้าเช่งจุ้ยจ้อซูกองนะคะในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ประชาชนก็พากันนุ่งขาวห่มขาวร่วมพิธียกเสาโกเต้ง
ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าพิธีถือศีลกินเจของชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้ว
โดยเสาโกเต้งนี้จะเป็นเสาไม้ไผ่ค่ะเอาไว้สำหรับผูกตะเกียงน้ำมันบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รวมทั้งเป็นสัญญาณบอกว่าพิธีกินเจนั้นผ่านมากี่วันแล้ว
ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ชักตะเกียงน้ำมันเพิ่มระดับขึ้นวันละครั้งจนครบ สิบ วัน
ปีนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมถือศีลกินเจมากขึ้น
ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีถือศีลกินเจของศาลเจ้าที่จัดมาเป็นปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
ไปปิดท้ายที่จังหวัดพังงานะครับ
ผู้ว่ามราชการจังหวัดนะฮะพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัด
ร่วมการตรวจสอบราคาพืชผักผลไม้ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองพังงาครับ
ปีนี้ราคาสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับ
เบื้องต้นพบว่าราคาผักคณะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
ผักบุ้งสิบบาทต่อกิโลกรัม
กวางตุ้งก็ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักกัดขาว ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักกัดหอมกระลำดอก

พร้อมแนะนำให้ติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจน
เพื่อป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ